เสียแล้วนานแล้วนี่ค่ะนอนอยู่ตรงตรงสวนยางอะ
แล้วเนี่ยคือชาวบ้านเขาได้ยินนะเขาก็วิ่งวิ่งวิ่งตามเสียงกรีดร้องไปอะค่ะ
คือคลิปที่ถ่ายไว้จากชาวบ้านและชาวสวนยางด้วยกันได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งกรีดร้อง
นึกว่าผู้หญิงเป็นอะไรเนี่ยชาวบ้านบอกใครเป็นอะไรใครเป็นอะไรวิ่งเข้าไปดู
ปรากฏไปพบศพผู้ชายส่วนผู้หญิงก็คือภรรยา
ใช่ค่ะนี่เหตุการณ์อยู่ในพื้นที่ตำบลคลองสะที่กาญจนดิตของสุราชนะคุณผู้ชม
ศพผู้เสียชีวิตที่บอกว่าเป็นสามีเนี่ยคือนายพันธรัฐคำสอนหรือว่าในเล็กค่ะ
ตอนที่ไปดูที่ศพคือเหมือนกับโดนยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนกระจายเข้าที่คอเข้าที่หน้าเข้าที่ขา
นี่รีบแจ้งตำรวจที่สภ.กาญจนดิษฐ์เลยนะคะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานตอนประมาณ สิบโมงค่ะ
ซึ่งภรรยาของคนตายที่ร้องห่มร้องไห้เนี่ยชื่อว่านางสิริเพนจันหวาน
เล่าให้ฟังว่าครอบครัวเราเนี่ยรับจ้างกรีดยาง
ช่วงเที่ยงคืนก็ออกไปกรีดยางตามปกติ
ก็จะแบ่งกันกรีดคนละแปลงอะค่ะผัวแปลงเมียแปลง
ทีนี้ปกติผัวจะกลับมาถึงที่บ้านเนี่ยตอนเช้าประมาณตีห้า
วันที่เกิดเหตุเนี่ยนะรอจนถึงสิบโมง
จะสิบโมงอยู่แล้วทำไมสามียังไม่กลับมา
เลยไปตามไงไปตามสามีแล้วไปเจอสภาพคือ
สามีเสียชีวิตอยู่กลางสวนยาง
เธอบอกว่าเธอร้องแบบตั้งตัวไม่อยู่

ตอนนี้ตัวเราเองในฐานะภรรยาก็คืองงว่ามัน มาจากสาเหตุเรื่อง ค่ะ นั่นในหงวิอย่างหงวิทนึกไม่ออกเลยนึกไม่ถูกเลยนะ อืมรู้กันลูกลูกอายุกี่ปีแล้วอะ ลูกคนที่ยี่สิบค่ะคนน้องสิบแปดค่ะ ลูกลูกมีปัญหาอะไรกับใครมั้ง ไม่มีค่ะเรียนอยู่สองสามสองคน นี่ค่ะนี่คือภรรยาเดี๋ยวดูภาพลูกสาวหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ลูกสาวเนี่ยอายุสิบแปดปีคือกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยนะ
พอกลับมาจากโรงเรียนแล้วรู้ว่าพ่อนี่ลูกมาแล้ว
พ่อโดนยิงเสียชีวิตเนี่ยลูกเนี่ยร้องไห้ใจจะขาดเลย
ค่ะ
โอ้โหนี่ครอบครัวนี้เขามีลูกสองคนนะคุณผู้ชม
คนโตอายุยี่สิบแล้วนี่คือคนเล็กค่ะ
อายุสิบแปดกำลังจะจบมหกอะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะถามว่าใครอะใครทำใครเป็นคนยิง
คนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะชาวบ้านในพื้นที่เดียวกันแหละ
ชื่อว่านายสำรานช่วยมีหรือว่านายใหญ่
ก็โดนตำรวจที่สพกาญจนดิตจับกลุ่มตัวได้
เพราะว่าตอนนั้นนายใหญ่ไปซ่อนอยู่ที่ขนำนะ
ห่างจากจุดตรงนี้ที่เขาก่อเหตุประมาณสี่ร้อยเมตร
นี่ค่ะตอนไปจับตัวเขาได้เนี่ยก็เจอปืนลูกซองยาว
เจอมีดพระเล่มหนึ่งแล้วตำรวจก็เค้นสอบ
ต้องบอกก่อนนะว่าคือตัวของนายใหญ่เนี่ยเขาเช่าที่ดิน
ใกล้กับสวนยางของฝั่งคนตายนายพันธรัฐ
คือเขาเช่าที่ดินทำสวนแตงกวา
แล้วปกติที่ผ่านมาเนี่ยนะตัวนายพันธรัตน์เนี่ย
จะเข้าไปขโมยเก็บแตงกวาของเขาไปขายหลายรอบ
ตัวนายใหญ่ก็เตือนแล้วเตือนหลายทีแต่ก็ยังทำเหมือนเดิม
วันที่เกิดเหตุเมื่อวานรอเลยรอตั้งแต่ค่ำ

รอตั้งแต่ค่ำสบโอกาสปั๊บเอาปืนลูกซองยิงใส่สองนัด
ตอนนั้นน่ะตัวนายพันธรัฐยังไม่ตายนะ
เขามีมีดอยู่ด้วยไงเอามีดฟันฉับเขาที่หน้า
มั่นใจว่าตายแล้วอะหลังจากนั้นกลับไปขนำไปนอน

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ไตร่ตรองไว้ก่อนค่ะ
ถามว่าตอนนี้ ตัวในใหญ่ผู้ก่อเหตุอยู่ไหนล่ะ
ตำรวจคุมตัวเอาไว้ที่สพกาญจนดิตนะคะ
แล้วเรื่องทำแผนอันนี้เดี๋ยวต้องดู
ว่าทางฝั่งญาติของผู้ตายทางฝั่งตัวผู้ต้องหาเอง
พร้อมแค่ไหนเพราะว่าตอนนี้กังวลเหลือเกิน
เรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยถือว่าเป็นคดีอุกอาจมากนะคะ
ครับส่วนวันนี้เองนะฮะทางด้านของภรรยาของผู้ตายเนี่ยนะฮะ
ได้ไปจุดทูปเชิญดวงวิญญาณของผู้ตาย
สวนยางพาราตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละฮะ
เพราะอะไรรู้ไหมคือภรรยาเวลาหลับตาทีไร
หรือว่าเวลาที่จะนอนนะคุณเหมือนฝันครับ
ฝันว่าสามีกลับบ้านไม่ถูก
กลับบ้านไม่ถูกและยังนอนร้องไห้อยู่ในสวนยางที่เกิดเหตุ
ตัวภรรยากับลูกสาวก็เลยต้องไปจุดทูปเชิญดวงวิญญาณ
กลับมาที่วัดเพื่อประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
ตัวภรรยาพูดถึงเรื่องนี้คุณ
บอกว่าไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องของการขโมยแตงกวา
เพราะสามีไม่เคยไปขโมยของใครเอาไปขาย
ก่อนหน้านี้ก็ดีกันมานะครับกับผู้ก่อเหตุ

แต่เห็นเริ่มห่างกันเมื่อเกือบ๑เดือน

ท่อน้ำปลาปลาในหมู่บ้านแตกรั่ว
ก็ตรงกับสวนแตงของผู้ต้องหาคุณ

ไปแก้ไขจุดที่ท่อปลาปลามันแตกมันรั่ว
ทีนี้ภรรยาก็คิดว่านี่อาจจะเป็นเรื่องหรือเปล่า
ที่ทำให้ฝั่งผู้ก่อเหตุเข้าใจผิด
และไม่พอใจหาว่าสามีของเธอเนี่ย

เพราะว่าทางคนตายไม่ได้เป็นคนที่

ยังเป็นคนดีเป็นคนที่ช่วยเหลืองานในหมู่บ้านด้วย
ครับอันนี้ก็ทางญาติไม่เชื่อถึงสาเหตุที่ผู้ก่อเหตุเขาบอกมา

นะฮะ ค่ะทีนี้เรื่องศพของผู้ตาย
ก็นำไปประกอบพิธีตามศาสนา
ที่วัดประสบอำเภอกาญจนดิตที่สุราธานี

จันทร์ที่สามสิบนี้ก็จะมีพิธีชาปนกิจต่อไปนะคะ